มาติดตามข่าวกันต่อนะคะเป็นกรณีโชเฟอร์แท็กซี่โกงเงินนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยบริเวณที่แอร์พอร์ตลิงก์พญาไทไปลงโรงแรมย่านสามเสนนะคะ
ระยะทางเนี่ยโอ้โหไม่ไกลเท่าไหร่แต่คิด สองพัน กว่าบาทค่ะ โอ้
ว่านักท่องเที่ยวชาวจีน สี่ คน ได้เรียกแท็กซี่จากสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์พญาไท
ไปยังโรงแรมทาราเพลสถนนสามเสนเรียกเก็บเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
และนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ได้จ่ายเงินไป สามพัน บาทอ้าวได้ทอนกลับมาแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้กองตรวจการขนส่งทางบกก็ได้ประสานไปยังตำรวจท่องเที่ยวติดตามตัวคนขับแท็กซี่
คือนายสุรชัยศรีทัพไทย ควบคุมตัวได้ที่คอนโดย่านรัชดาเพื่อนำมาสอบปากคำค่ะ
นายสุรชัยก็มีสีหน้านิ่งเฉยนะคะแล้วก็ได้ยอมรับสารภาพตามข้อกล่าวหาทั้งหมดค่ะ
เป็น หนึ่งมมกไก่ หกหกหก ค่ะ
แล้วก็หลังจากการสอบปากคำคนขับรถแท็กซี่ก็บอกว่า
กดปุ่มผิดไปกดปุ่มรอบมิเตอร์
ก็เลยมีตัวเลข สองห้าสี่ศูนย์ ขึ้นมา
ซึ่งคดีนี้นะคะถือเป็นคดีอาญาเป็นคดีช่อโกง
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท
จะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสนชนะสงครามดำเนินการต่อไป
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไปกดปุ่มผิดได้ยังไง
ปุ่มมิเตอร์กับปุ่มรอบมิเตอร์ต่างกันยังไงนะคะ
วันนี้เรามีภาพบรรยากาศที่ทางขนส่งเนี่ยสาธิตเรื่อง

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตามระยะทางนะครับตามระยะทาง
พอถึงจุดที่หมายปั๊บก็จะหยุด
หยุดก่อนนะครับ หยุดใช่ไหมฮะ อ่า แล้วก็พิมพ์อ่าได้ได้นะครับ
อ่านี่ก็จะเป็นอัตราค่าโดยสารแต่ว่าเสร็จปั๊บถ้ามากดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยขึ้นทันทีเห็นไหม ไอตัวพันตัวเนี้ย
มันจะเป็นรอบของของรถยนต์ของแต่ละรุ่นของแต่ละยี่ห้อ
นี่ของโตโยต้าเนี่ยพันก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ซึ่งจะต้องตรงตามสมุดคู่มือ นะครับ แล้วก็จะมี serial number ตัวเนี้ย
จะต้องตรงตามสมุดคู่มือ แต่ว่ามิเตอร์ตัวเนี้ย ไม่ตรง ไม่ตรงตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวกรมการขนส่งทางบกก็ต้องเรียกผู้ประกอบการให้มาชี้แจงข้อเท็จจริง
นอกจากนี้นะคะนายสุกรีขออภัยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายสุรชัยนะคะผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ย
ก็ยังไม่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ
แล้วก็เคยทำผิดมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง
มีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
และเจ้าหน้าที่จะพิจารณาพักใช้ใบอนุญาตเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ
ส่วนของผู้ประกอบการรถก็มีความผิดค่ะ
ยินยอมให้ผู้ไม่มีใบอนุญาตขับรถก็ปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ
พร้อมส่งดำเนินการตามขั้นตอนการพิจารณาพักใช้
เพิกถอนการจดทะเบียนรถตามระเบียบของทางราชการต่อไปนะคะ
บอกว่าปุ่มรอบมิเตอร์กดยากนะครับ
ถ้าไม่ตั้งใจกดไม่ต้องอ้างหรอกตั้งใจหรือเปล่า

ก็ถ้าบอกว่ากดปุ่มผิดแล้วทำไมถึงทอนเงินผิดด้วย
นี่ค่ะกดมิเตอร์ผิดบังเอิญไป

เยอะจริงคือหลายคนเขาก็บอกว่าเขาเคยกินตั้งแต่ตอนเจ็ดบาท
เขาก็ยังรู้สึกว่ามันแพงนะเพราะว่ามันน้อย
บางคนก็บอกว่าไปกินร้านป่ายักษ์ประจำเลย

เสียดายด้วยแต่เมื่อกี้ล่าสุดเลยบอกว่า สิบห้า บาท

คุณผู้ชม ไลน์มาหน้าจอ ทีวี แล้วก็บอกว่าเ ป็นร้านที่ ให้เยอะที่สุด อ๋อ ค่ะ อุ๊ย เคย

ใกล้จะวันเกิดแล้วนะคะ สี่ ตุลาคมบอกไว้ล่วงหน้า

เผื่อมีของขวัญส่งมาทางไทยรัฐทีวีคุณผู้ชม

ฉันไม่ได้ยินพอดีใส่หูฟังข้างนี้ก็เลยไม่ได้ยินที่พระดำพูด
ทำไมคะบอกวันเกิดไว้ล่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม

เป็นไอเดียที่ดีนะคะคุณผู้ชม